อีกคลิปหนึ่งคลิปนี้คนดูเป็นล้านเหมือนกันนะฮะเขาบอกมาถึงจุดนี้ได้ยังไง
คือ Grab เนี่ยเราเรียกใช้เขาเขาจะให้บริการอะไรบ้างคุณ ส่งอาหาร ส่งของ รับส่ง ส่งของ
เดินทางขับรถส่งพัสดุอะไรต่างนี่แต่คราวนี้ผู้หญิงคนนี้ถึงขนาดต้องจ้างแกรปเพื่อเล่นน้ำทะเลเป็นเพื่อน
เพราะเธอเนี่ยอกหักไปร้องไห้ในทะเลกันดีกว่าคุณผู้ชมคลิปนี้ก็คนดูเป็นล้านไปดูกันนะฮะ นะคะมิติใหม่
นะคะ แห่งการจ้างนะคะ จ้างแก๊ปเล่นน้ำทะเลด้วยนะคะห้าร้อยบาท
ไม่รู้จะทำยังไงอยากจะไปร้องไห้ในน้ำทะเลแบบไม่มีใครเห็น
แต่ขอพี่แกรปเนี่ยมาเป็นเพื่อนหน่อย นี่กลายเป็นคลิปวิดีโอที่ชาวเน็ตโลกออนไลน์เนี่ยเขามารับชม
แล้วมากกว่าหนึ่งล้านสองแสนครั้ง
และกำลังได้รับความสนใจอยู่ขณะนี้เหมือนกันนะฮะ

ได้เผยคลิปเพื่อนสาวที่กำลังอกหักนะฮะคือคัตตี้นะฮะ

จริงเขาใช้บริการแกรปให้มาส่งของ

เอ้าเพื่อนสาวคัตตี้ก็จ้างแกรปด้วยเงินห้าร้อยบาท
เพื่อให้แกรปรายดังกล่าวมานั่งเล่นน้ำทะเลเป็นเพื่อนหน่อย

ทะเลที่กว้างไกลมองท้องฟ้า
แม้ว่าในใจมันจะอกหักมันจะไม่สดใสก็ตามนะ
ชาวเน็ตแสดงความคิดเห็นเรื่องจริงหรือสร้างคอนเทนต์
คัตตี้มาตอบบอกว่าเรื่องจริง